ไปหาของอร่อยทานกันหน่อยคุณชนะ
ของอร่อยที่ว่าเนี่ยมันคือสับปะรดทอดค่ะ
คุณผู้ชมเริ่มจากการคัดเลือกสับปะรดลูกโตก่อน
แล้วก็มาล้างหั่นปอกเปลือกออกแบบนี้นะคะ
เป็นเมนูยอดฮิตขายดิบขายดีมานานกว่าสองปีแล้ว
เจ้าของร้านเจ้าของเมนูคือเธอคนนี้ที่กำลังหั่นสับปะรดนี่แหละค่ะ
คุณปิยนุษย์นากลางนะคะเธอบอกว่าไปได้ไอเดียการขายสับปะรดทอดเนี่ย
มาจากตอนที่เธอไปเที่ยวเชียงรายแล้วไปเห็นแม่ค้าเอาสับปะรดภูแลเนี่ยมาทอดขาย
เธอไปซื้อกินเฮ้ยอร่อยอะ เฮ้ยดี อร่อยดิ
พอกลับมาบ้านที่จังหวัดตราดเนี่ยก็เลยไปเอาสับปะรดตราดสีทอง
ซึ่งเป็นผลไม้ของดีที่เมืองตราดมาลองดูเธอก็ลองผิดลองถูกอยู่นานนะคุณผู้ชม
แต่พอสำเร็จก็เริ่มขายที่งานตามเทศกาลต่าง
สุดท้ายเปิดร้านเป็นของตัวเองกว่าสองปีแล้วก็ขายมาเรื่อยแบบนี้นะคะแล้ว